เอาจากกรณีที่องค์กรพิทักษ์สัตว์จากสหรัฐอเมริกาหรือว่าองค์กรพีต้าเนี่ยนะคะ
เขานำเสนอเนื้อหาและคลิปบางส่วนที่เขาบอกว่าเขาถ่ายจากประเทศไทย
บอกว่าประเทศไทยเนี่ยใช้แรงงานลิงกังในการไปเก็บมะพร้าวในอุตสาหกรรมมะพร้าวในประเทศไทยค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่นะคะ ไปสอบถามความจริง จากพื้นที่ที่ปลูกมะพร้าวมากที่สุดในประเทศไทย คืออำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยเมื่อวานนี้นะคะไปพูดคุยกับเกษตรกรปลูกมะพร้าวค่ะ
หลังเกิดกระแสโจมตีมากมายนะคะถึงขั้นมีการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้บอยคอร์ด
งดไปเลยงดซื้อผลิตภัณฑ์มะพร้าวจากไทยค่ะไปพูดคุยกับนายพนมกรนะคะ
เหล่าลักษณะเลิศเป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรกรมะพร้าวแปลงใหญ่เลยที่ตำบลเขาล้าน คุณพนมกรชี้แจงว่า
ชาวสวนส่วนใหญ่ไม่นิยมใช้ลิงกังเก็บมะพร้าวแต่จะอาศัยแรงงานคนใช้ไม้สอยมะพร้าว
สอยมะพร้าวนี่จะเป็นไม้ไผ่นะส่วนปลายเนี่ยเขาจะติดลักษณะเป็นมีดตะขอเอาไว้ค่ะ
ทำไมถึงไม่ใช้ลิงเขาบอกว่าแรงงานคนมีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า
เขานับเป็นลูกค่ะถ้าแรงงานคนเก็บมะพร้าวได้คิดลูกละสองบาท
แต่ถ้าใช้ลิงกังต้นทุนแพงกว่าลูกละสามบาท นอกจากนี้ลิงกังที่ใช้เก็บมะพร้าว
เก็บมะพร้าวได้น้อยกว่าคนด้วยต่อวันถ้าใช้ลิงกังนะ
เขาบอกว่าลิงกังจะเก็บมะพร้าวได้ สองร้อยถึงสามร้อย ลูกต่อวัน
แต่ถ้าเป็นคนค่ะเก็บได้มากขึ้นเท่าตัวเลย
วันละอย่างต่ำด้วยนะอย่างต่ำนะคะถ้าใครขยันได้มากกว่านี้
อย่างต่ำเลยต้องห้าร้อยถึงหกร้อยลูกเพราะฉะนั้นแล้ว
สิ่งที่มันปรากฏตามข่าวว่ามีการใช้ลิงกังมีการทรมานลิงกังอยู่ในสวนมะพร้าว
เขาบอกว่าไม่เป็นความจริงน่าจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
ฟังเสียงเจ้าของสวนมะพร้าวค่ะ
ใช่ครับใช้ไม้สอยเป็นหลักครับเพราะว่าถ้าอย่างที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ความสูงระดับทั้งหมดนี้ไม้สอยเราพอใช้ไม้สอยถึงการใช้ลิงกังเนี่ย
ด้วยที่ว่าปัจจุบันเนี่ยค่าอัตราค่าสอยเนี่ย จะแพงกว่า การใช้ไม้สอย
เพราะว่าลิงกังเนี่ยตกกันเก็บเกี่ยวลูกละสามบาทแล้วก็ ไอตัวลิงกังเนี่ยนะครับ
ค่าตัวลิงกังเนี่ยสูงเดี๋ยวนี้ลิงกังก็ตก ตวงสามหมื่นสี่หมื่นบางที
คือตัวตัวตัวลิงกังมันสูงครับ แล้วก็การเก็บผลผลิตเนี่ย
การใช้ไม้ตะขอเนี่ยจะไวกว่าลิงกังนะครับเพราะว่าการสอยเนี่ยเราตัดลงมาเป็นทลาย
สลิงการเก็บทีละผล การเก็บผลผลิตต่อวันเนี่ย
การใช้ไม้สอยเนี่ยจะได้ปริมาณมากกว่าการใช้ลิงกังเยอะครับ
โดยสรุปถ้าใช้ลิงกัง ต้นทุนสูงกว่าในหลายด้าน
ไม่ว่าจะเป็นปริมาณที่ลิงกังเก็บได้ราคาลิงกังต่อตัวก็ตามเนี่ยนะคะ
อกจากนี้คุณพนมกรยังบอกให้ฟังว่ามะพร้าวในประจวบคิริขันส่วนใหญ่
จะใช้บริโภคในประเทศมีบางส่วนเท่านั้นที่ส่งเอาเข้าแรงงานแปรรูป
เพื่อนำไปทำกะทิกล่องส่งออกขายในต่างประเทศซึ่งกะทิส่วนใหญ่ที่ส่งออกต่างประเทศ
จะใช้มะพร้าวนำเข้าเป็นหลักนะคะสำหรับอำเภอทับสแกเป็นแหล่งปลูกมะพร้าวคุณภาพดี
มีชื่อเสียงปลูกมะพร้าวได้มากที่สุดในประเทศไทยค่ะพื้นที่ก็ประมาณเก้าหมื่นไร่
ส่วนใหญ่ยืนยันว่าใช้แรงงานคนร้อยละเก้าสิบในการเก็บมะพร้าวส่วนลิงกัง
มีไม่ถึงร้อยละสิบเท่านั้นเองนี่เป็นคำยืนยันจากสวนอย่างไรก็ตามนะคะ
ก็จะมีการชี้แจงจากทางรัฐบาลต่อไป ใช่เดี๋ยวจะมีการเรียกทางด้านของทูตต่างๆมาประชุมกันพรุ่งนี้ด้วย